M Alert จากบัวหลวง M Banking ยาแผนโบราณตราคุณสำ
มันถ่วงลงมาแล้วไง ถ่วงไปถ่วงมาแล้วเงินหายหมดไง

บอกว่าเงินเนี่ยเป็นระบบการิเลโอ

ไอ้สินแสโชกุลเนี่ยเป็นใคร

นี่มีคนเขาบอกว่ายังดูไม่ได้นะ ยัง

บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทอย่างที่คุณบอกเวล
รู้ได้ยังว่าแม่

ตอนนี้คือกลายเป็นที่หลายคนพูดถึง
ดูได้แล้วเขาบอกพี่ปากแห้งมากเลยนะ
คือเรื่องของเรื่องมันเกิดจากเครือข่ายออนไลน์พี่หนุ่ม
มันเป็นอินเตอร์เน็ตพบว่ามีการแชร์ข้อมูลกันในโลกออนไลน์เท่านั้น
และมีการโพสต์คลิปลงในยูทูปอ้างว่าเป็นคนในคลิปเนี่ย

เขา
แค่ตั้งชื่อบริษัทก็เหมือนกับโกงแล้ว

Ever นะ Well ever แปลว่าแบบเหมือนแบบ

นางไปเช่าเครื่องบินเช่าเหมาลำเห็นไหม

ฉันก็ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองแล้วจะต้องมานั่งทำอะไร

กินบ้านกินเมืองมันมากันสามคน

เป็นบริษัทที่ไทยฮ่องกงมาเการ่วมกันว่ะ

เพราะว่าจริงๆแล้วสินแสโชกุนไม่น่าจะทำคนเดียว
เขาว่าน่าจะมีบริษัทเครือข่ายที่อยู่ต่างประเทศด้วย
ช่วยทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผม

แล้วก็ดูดวงให้คนฮ่องกงผูกดวงดูฮวงจุ้ยนู่นนี่

บางคนนะผมจะบอกให้บางคนนะ
อ้างตัวนะว่ามีสัมผงสัมผัสอะไรได้นะ

อีบ้า ไม่ใช่แล้วทำไมฉันฉันฉันงง
ไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะกลับก่อนด้วย

พอคณะทัวร์ลงน้ำปุ๊บหายกลับก่อนเลย
นี่นางก็บอกว่านางมาทำโปรดักต์นำส่งเข้าออก
นะแล้วก็บริษัทนี้ล่าสุดนางจะทำธุรกิจสื่อเธอ
นางจะเป็นสื่อคุณไอ้ม้าสื่อบันเทิงผลิตซีรีส์ผลิตรายการทีวี

เหมือนเขาบอกว่าเหมือน หลายคนว่าเขาจะผันตัวเป็นผู้จัด เป็นผู้จัด
เห็นนางไปถ่ายบอกว่าซีรีส์ชื่ออะไรมั้ย

เออแล้วก็นางก็บอกว่าเนี่ยทุกวันนี้นะ

นางเนี่ยมีอย่างที่พี่หนุ่มบอก
บอกว่าโอ้โหนางเนี่ยทำทุกอย่าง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
นี้ที่จะถึงนี้นะฮะคาดกระจายบัตรครบภายใน เดือน ภายในเดือนธันวาคมนี้ on air อยู่คุณก็อย่าไปตกอกตกใจสิ นะ เอา จอดับไปอีก นี่เรายัง on air อยู่นะ ก็เดี๋ยว กูจะดับไปอีกไงเพราะไม่รู้ไฟไฟ
จะลามมาถึงเราหรือเปล่า ต้องวิ่งไหมอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เอาต่อต่อ ต้องวิ่งไหม เอ้าอีบ้าสติ สติ คุณนะมีหนวดนี่นะโกนให้มันเรียบร้อย
บ้าง ผมมองหน้าคุณตอนนี้ผมคิดว่าปลาดุกฉันจะไว้สีขาว
หนวดอย่างกับปลาดุกงอกมาบ้าง

ไม่ดู ก็อยากดู สีขาว เน็ต ไอดอลทำน่ารักอีกแล้วไม่ต้องไม่ต้อง ไอดอลทำไม
รีบเร็วหรอก
ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

โดยสถานการณ์ไม่ปกติอะไรนะ มันเรื่องธรรมดา

แต่ถ้าเราอยู่กับท่านยาวจนถึงประมาณสักทุ่มครึ่งเลยด้วยกัน
วันนี้ สิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือเพราะทั้งไทยรัฐเนี่ยสดแน่

ถูกไหมถ้าเป็นเทปก็ ตัดต่อก็ไม่ ต้องเป็นอย่างนี้ แล้ว เออเออเออ
หมายถึงอะไรจะอยู่อีกอย่าง พี่ม้าตายยากทรมานก่อน สิบห้า วัน

นอกมานางอารมณ์ดีแล้ว เราขออีกสักครั้งกลับมาเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการคนจนกันซะหน่อย ก็แค่กำลังขอว่าจะเล่าเรื่อง อะโอเค ไปขอใครขออีกสักครั้งคืออะไร
คือ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาเผยถึงการเตรียมพร้อม
ในการจัดทำบัตรสวัสดิการคนจน

เพื่อมอบให้กับผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นะฮะ
โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ

คาดว่าจะเริ่มแจกได้ในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะแจกบัตร
ปากโป้งอะอู้นางนาชดแข็ง เขาถามใครอยากจะรู้เออประชาชนถามอีก ไหมจะถามอีกไหม เอออ๋อยังเหลืออีกเยอะเธออีกหาเรื่องคุยไปแต่อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย คือ มันจะเป็นบัตรชิปการ์ด เร็วเร็วเร็ว ประชาชน แล้ว ยังไงอีก เวลาจะหมดละ
บัตรนี้นะฮะยังนำไปใช้เป็นส่วนลดหรือใช้รับสวัสดิการรัฐ
เช่นส่วนลดค่าน้ำค่าไฟค่ารถเมย์ค่ารถไฟ
นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มหรือลดสวัสดิการได้อีกด้วย
ส่วนแนวทางในการแจกบัตรนั้นนะฮะจะจ่ายบัตรไปรับจุดลงทะเบียนที่สาขาของธนาคาร
นะแล้วก็ผู้ที่เคยมาลงทะเบียนแล้วตอนนั้นที่เราเคยมีประกาศว่าให้ลงทะเบียนเนี่ย อืม
ก็ขอให้ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปรับบัตร ตามสาขาที่คุณ ได้เลย โอเค
นี่คุณใส่เสื้อตัวนี้มาคุณระวังคุณไปเดินเดิน ไปเจอเกาหลีเหนือเขาลาก
อเมริกันนะอเมริกัน
น้องโอเคยัง อยากจะรู้อะไรอีกไหมเรื่องรัฐบาลเรื่องคนจนอยากจะรู้ เข้าใจเอาเรื่องนี้
ตอนนี้คุณเคยเห็นเป็นก้อนต้องไปซื้อที่ฮ่องกงไปซื้อที่มาเลเซียตรง แบบนี้

ตรงที่ตลาดตลาดอะไรหาดใหญ่เขาเรียกตลาดกิมยงเหรอ
กิมยง เออตลาดกิมหยงใช่ไหมเขาบอกตอนนี้ที่หาดใหญ่ถ้าสมมติอยากซื้อเนี่ย
ไปซื้อที่ตลาดกิมหยงเยอะเพราะว่ามันเข้ามาทางมาเล
แล้วยังไงมันคือเป็นเหมือนพี่คิดถึงเหมือนช็อกโกแลตก้อนออกมา
แต่คุณเนี่ยสามารถเอามาเป็นฮอตดริ้งเป็นเครื่องดื่มร้อนก็ได้
ใส่เข้าไปในน้ำร้อนแล้วก็จะดื่มได้
หรือคุณจะเอามาแบบเป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้
โอ เค เพราะฉะนั้น แต่มันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นของที่ตอนนี้วัยรุ่นฮิตก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะมีคนถูกโกงกันแล้วนะครับเขาบอกว่าเขามีการแชร์กันแล้วนะครับ
เพื่อขายต่อโอนเงินไปให้แล้วเนี่ยปรากฏว่าปิดเฟซหนีไป
คาดนะว่าจะตกเป็นเหยื่ออื้อศูนย์เงินล้าน
เผยสองผัวเมียนะฮะต้องเร่งขายทรัพย์สินเพื่อโอนเงินคืนลูกค้าเขาว่าอย่างนั้น
นะกรณีกระแสของไมโลคิวนะครับที่กำลังเป็นที่สนใจของคนไทยนั้นนะ
ล่าสุด เฟซบุ๊ก ของหานศึกแลพิทักษ์นะครับได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ
โดยสรุประบุว่าฝากเตือนภัย
ใครนะครับที่คิดจะขายไมโลคิว
ให้ระวังบุคคลคนนี้ให้ดี
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี หก
ลงทุนรับไมโครคิวป์นะครับมาจำหน่ายแล้วก็รับออเดอร์ไมโครคิวป์

ยอดรับออเดอร์ดีมากถล่มทลายในคืนเดียวเกือบ สามแสนบาท
ใช่เขาบอกไงไปซื้อตลาดกิมหยงมันจะเยอะ
เขาบอกว่าซื้อมาได้ในราคาถูกเพราะเขามีพ่อเป็นเจ้าหน้าที่ที่ด่านสะเดา
ผมกับแฟนจึงเชื่อใจติดต่อไปทำธุรกิจนะครับ
ก็มีการโอนเงินไปให้หลายครั้งจากการรับออเดอร์เพื่อให้เขาส่งสินค้าให้ลูกค้า
รวมยอดโอนทั้งสิ้นนะ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ช่วงเวลาที่ต่อกันอยู่เนี่ยนะฮะก็ไม่มีพิรุธอะไรเลย
จนสี่โมงเย็นของวันที่สิบแปดมีพักพวกกันนะฮะที่ขายโมลิคิว
แล้วก็รับจากคนดังกล่าวเหมือนกันเนี่ยทักมาว่า
โดนโดนบล็อกเฟซบุ๊กไปแล้ว แล้วก็ปิดเครื่องปิดไลน์ติดต่อไม่ได้
แฟนก็เลยไปดูเฟซบุ๊คปรากฏว่าโดนเหมือนกัน

เรียบร้อยไงนะฮะเอาเงินไปเลย
มีแต่โกงกันทั้งนั้นเลย โอ้เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องห่วง

แต่เดี๋ยวมันก็จะเข้าไทยเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับตอนเหมือนคิดแคทของญี่ปุ่นช่วงหนึ่งจำได้ป่ะ

ขายกันน่ะเหรอ แค่นี้เหรอ ชิ้นก้อนเล็กๆในแปดบาท

เธอจะตื่นเต้นอะไรก็เหมือนตอนคิดแคทสมัยก่อนที่เอามาจากญี่ปุ่นไอ้คิดแคทที่เป็นอะไรนะ

ของมาเลยเขาจะบอกให้ไปซื้อตรงตลาดกิมยกไปตรงหาดใหญ่มันจะเยอะ
ตีบอยที่มายืนต่อคิวกัน

เป็นเรื่องที่มีการแชร์กันมากเหลือเกินฮะในเฟซบุ๊ก
เป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่อยากจะไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้น
มัน ดื้อ คือ เรื่องของเรื่องเนี่ย
เขากับพ่อเขาพัดผ้ากันมาเนี่ยสิบหกปี

หนึ่งแพ็ค แต่แพ็คหนึ่งเหรอเธอ อ๋อห่อ
ละสี่ร้อยสี่สิบ ก็ตกห่อหนึ่ง
กี่ ห่อหนึ่งมีเท่าไหร่ กินแล้วก็อ้วน
ร้อยเมตรก็แปดร้อยอะถ้ามุติขายขายขายแปด
แล้วก็อ้วน อันนี้ขายเม็ดละสี่บาทไงนะ

นี่ไง ใส่แว่นสาว
อีก เออ ยิบตอน
แหลอีบ้า เร็ว

สิบสี่

เอาผ่านไปพระรูปนี้เป็น

ข่าวโอ้ตายแล้วถามว่าคนไหนเป็นลูกเขา
จะไปตรัสรู้ไหมแองจี้ ไม่ไหน
ล่ะคนกราบเหรอ

ไหนแม่คนไหนน้อง คนแม่คือคน

อะไรนะ เฮ้ยกูเหนื่อยจะให้ไง

ลุงตู่ ต่อ ต่อ

พิสุรูปหนึ่งเนี่ยนั่งจ้องแล้วก็มองมาที่เขาสามคน
จนกระทั่งแม่ของเขาเนี่ยสังเกตเห็น
ถามว่าเฮ้ยถามลูกอะนะ
อยากเจอพ่อสักครั้งในชีวิตไหม

ลูกก็บอกถ้าสมมุติเป็นแบบไม่เคยเจอพ่อมาประมาณสักสิบหกปีแล้ว
ลูกบอกเจอแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
ว่าพ่อตลอดระยะเวลาสิบหกปีไม่เคยเจอพ่อ
แล้วแม่ก็บอกว่าพระรูปนั้นน่ะคือพ่อของลูก

คือพ่อคือพระเนี่ยมองอยู่เนี่ยนะ
พระกำลังมองเราสามสามครอบครัวนี้อยู่
แล้วพ่อก็หันมาถามลูกว่าคือสิบหกปีเนี่ยเขาไม่เคยได้เจอกันเลย

ก็ฉันก็ไม่รู้ไงฉันก็ไม่ได้ไปเป็นญาติกับเขาไงเธอ

เขาก็ถามลูกว่าอยากจะเจอพ่อไหมล่ะ

พระองค์นั้นคือพ่อของลูก

เขาก็น้ำตาซึมอยู่อย่างนั้น

ก็ทำบุญกันจนเสร็จนะคือตักบงตักบาทจนเสร็จ

ผู้หญิงที่มาเนี่ยมาทำบุญที่นี่ที่นี่บ่อยไหม

มันมีเหตุผลของมันนี่เอง

ได้กลับมาเจอหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง

ได้เจอสิ่งที่กังวลใจมาตลอด

ได้ไปจำพรรษาฮะที่วัดไทยพุทธคยาพี่ม้าประเทศอินเดียก่อนหน้า
ที่จะมาพบกับลูกสาวกำลังจะขึ้นเครื่องเนี่ย
กลับไปที่พุทธคยาหรือที่กาย่าเนี่ยวันที่สิบสามเมษายน
แต่ปรากฏตกเครื่อง ตกถ้าสมมติไม่ตกเครื่องอ๋อ แล้วไง อะ

เนี่ยบุญพามาให้เจอรู้ป่ะ

แล้วก็เลยต้องมาจำวัดอยู่วัดสุ

คือมามาจำวัดอยู่วัดสวนปุ๊บ

เพื่อที่จะได้บินเดินทางกลับไปที่อินเดีย

เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องตกเครื่อง

ทั้งที่จากเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว

ท่านท่านโชคดีมากเลยนะ

ก็เป็นเรื่องราวดี

ชูอตกติดหนึ่งในสิบตลาดดีที่สุดในโลก

ยกตลาดออตกในกรุงเทพมหานคร
ติดหนึ่งในสิบตลาดสดที่ดีที่สุดในโลก
ร่วมกับตลาดชื่อดังอย่างตลาดซิกิจิ

ซึกิจิแล้วก็เกาลูนซึกิจิที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ตลาดเกาลูนที่ฮ่องกงซึกิจิเคยไป

หรือที่รู้จักกันว่าออตกเนี่ยซึ่งเป็นตลาดช่วงสุดสัปดาห์นะฮะ
ตั้งในเขตจตุจักรเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้าหลากหลายมากมาย

นอกจากนี้อีกจุดหนึ่งที่เด่นของตลาดออตกร
ก็คือความสะอาดสะอ้านแล้วก็ติดไฟสว่างมาก
ทำให้เวลาเราซื้อของเนี่ยมันก็จะได้ชัดเจนเห็นกันดีนะคะ
เลือกของสดของขนมอะไรอย่างนี้ก็ได้มากมาย

แล้วก็เพิดเพลินมากในการเลือกซื้อสินค้านะคะ
เครื่องแกงนี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ของอาหารไทยเนี่ยเยอะแยะเลยทีเดียว

ยังมีตลาดสดที่ชื่อดังหลากหลายแห่งมากเลย
อยู่ในเมืองบาเซโลนาไปเห็นมาแล้วเหมือนกัน
นะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปแค่ผ่าน
แล้วจะเป็นหูตึกใหญ่อย่างนี้เลยนะ

ยังมีตลาดสดอีกอันนึงนะคะ
ที่อย่างที่บอกไปแล้วที่กรุงโตเกียวนะก็คือ
ซึกิจินะฮะประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็ตลาดยูเนียนสแควร์นะฮะ
แล้วก็ตลาดโบโรในกรุงลอนดอนของอังกฤษค่ะ
แล้วก็ตลาดเกาลูนในฮ่องกงอตกติดอันดับสี่
ก็ถือว่าโอเค แต่ของเรา โอเคสิ พี่หนุ่มชอบซื้อกุ้งให้พวกหนูกิน

บอกว่าพี่ทำไมเนื้อปูนะ

เอาอันใหม่ไปอันนี้น้องทิ้งไปแล้วมันเอามาให้พี่ดู

โอ้โหเออเข้าใจกันแล้ว ดีดีดีดีใช้ อืมอืม

สรุปคุณหนุ่มกว่าจะมีลูกตั้งนาน

พร้าวน้ำพร้าว เก้าอะเก้าอะ น้ำพร้าว ทำไม

สนับสนุนโดย วี ออส All is possible.
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ เขาบอกไฮโซน้ำหวานท้องแล้ว
ถูก เอ๊ะไฮโซน้ำหวานนี่ไม่ได้คนเดียวกับที่
ก็เจ้าของคลินิกไงที่ดาราชอบไปที่
ดาราทั้งหลายกั้นกั้นตะเทาอะไรเนาะเพื่อนลิเดียหรือเปล่าเธอ
แล้วยังไง แล้วยังไง ใช่ไหมที่เป็นเพื่อนลิเดีย
คือวันนี้ออกมาโพสต์แคปชั่นเป็นในนายแสดงข่าวดีให้เห็นกันแล้ว
สำหรับคู่แต่งงานคู่ข้าวใหม่ปลามันนะฮะนาวินต้ากับภรรยาสาวไฮโซน้ำหวานพัสวีเนี่ย
ที่เพิ่งจะจุงมือเข้าพิธีวิวาอย่างเงียบแล้วก็ไม่ตอบคำถาม
ภายในครอบครัวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่เขาไปแต่งกันที่เกาะสมุย อือฮึ
สุราษฎร์ นี่เห็นไหมเขาบอกตื่นมาบำรุงคุณแม่ตอนตีสามนาวินต้าเขาลง นี่ไง
ได้โพสต์ภาพภรรยาสาวซึ่งมีแก้วนมวางอยู่ข้างๆพร้อมระบุแคปชั่นข่าวดี
ชวนสงสัยในอินสตาแกรมที่คุณบอกแหละตื่นมาบำรุงคุณแม่ตอนตีสาม
ตอนคุณเมย์ท้องคุณบำรุงสู้ตายเลยเนาะ คุณบำรุงสู้ตายเลย
เขาต้องหากินเอาเองนะฮะ อีบ้าจะอย่ามาปากเก่งอีบ้า

แล้วก็ส่วนด้านภรรยานะฮะคุณน้ำหวานพัสวีเนี่ย
ได้โพสต์ภาพในไอจีส่วนตัวของนางตามมาติด
โดยระบุข้อความว่าห้ามทุกอย่างเลยห้ามเดินเยอะ
ห้ามออกกำลังกายห้ามนู่นห้ามนี่

ทำไม่เป็นว่ะทำไม่เป็น

น่ารักมีชีวิตที่หวานซึ้ง
ถูกเนาะก็เป็นการเฉลยไปแล้ว
ว่าเขามีลูกแน่นอน

ใบเฟิร์นพิมชนก ยอมรับแล้วว่าออกจากสังกัดนะคะ ทำไม ออกออกจากสังกัดยายเก้า

จรนใช่ไหมแองจี้อย่าอย่าเบะปากแองจี้ใหญ่แอปได้ไหม แองจี้แอป อีกแล้ว เขาบอกเป็นแฟนกับท็อปจรน ใช่ไหมแล้วก็เออยายก้าวไม่ยอมให้เปิดตัวว่าเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ แต่จริตนะแองจี้ อู้ตายแล้ว อู้ตายแล้ว อ๋ออะต่อค่ะคุณตกลงแฟนมากเป็นแฟนท็อปใช่ไหม รายละเอียดเป็นสนิทสนิทกัน ทำไมพี่มดรู้หนูไม่เห็นรู้เลย เรื่อง นี้หนูไม่รู้เลยค่ะรู้แค่ว่า น้องไม่อยู่ด้วยกันแล้วแค่นั้นแหละเออ มาค่ะ
ก็ไม่รู้ล่ะแต่ไม่ชอบไม่ขอบอกรายละเอียดน้องเขาบอกอย่างนี้นะ
ใบเฟิร์นก็บอกไม่ขอรายละเอียดว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนผู้จัดการ
ยืนยันว่าไม่ได้โกรธกันเลยไม่โกรธกันเลยนะคะกับใหม่ดาริกา
ก็นั่นพี่ก็เป็นดาริกาดาริกาเขาชื่อดาวิ กา ดาวิ กาเออ
พี่มีอะไรในใจเขาหรือเปล่า พี่ไม่มีอะไรในใจเดียมอย่ามาเสียม
เคโอเค ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะใบเฟิร์นเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจว่า
ตนเนี่ยยอมรับว่าตนออกมาจากสังกัดของกล้าวแล้ว
นะคะแล้วก็แต่ตนเนี่ยกับกล้าวเนี่ยก็พูดคุยกันอย่างเหมือนเดิม

ก็ไปตาม ตาม
เอาไม่โกรธกันอะ ไม่โกรธกัน
เขาเองเนี่ยก็ยังดูแล ของใบเฟิร์นอยู่นะเราก็ยังติดต่อกันอยู่
เราก็คุยกันตกลงกันได้นะฮะแล้วก็มีอะไรก็เข้าใจตรงกัน

เพราะว่าไม่อยากที่จะให้คนมาปฏิกัน
หรือว่าตีความไปต่างนานา
ก็คนเขาบอกกันไงว่าแบบว่าไอ้ก้าวไม่ยอมให้เปิดแฟนแล้วนางอยากจะแบบว่า
ก็นี่ไงพอไม่เปิดมาตรงก็เลยไปตีความแบบนี้ไง
ใช่ไหมเออเขาว่ากันว่าใช่ไหมแองจี้
เขาว่ากันว่าไงเธอพูดสิเธออย่าแอปสิเอาดอกไม้มาใส่หัวอย่างนั้นนะ
ว่าไงคะ เขาว่ากันว่าไงเธออย่าแอปสิ
ไม่ก็คือเขาก็เมาส์กันว่าอย่างที่บอกว่าตอนนั้นที่
ที่เราดูกันในโป๊แตกที่เราจับผิดว่าเอ๊ะตกลงเขาจะจะไปกันหรือยัง

คือเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าพี่น้ำพราวเนี่ยก็เหมือนขึ้นเป็นนัยยะว่าแบบ
เออแบบก็เคารพการตัดสินใจอะไรอย่างนี้
บางคนก็บอกว่ามีคนใหม่หรือไม่อยากให้น้อง
คือเหมือนว่าเรื่องงงเรื่องงานแต่ในยะทั้งหมดนั้นก็คือ
คนก็แบบในเน็ตอะไรอย่างนี้ก็จับผิดกันว่า
เป็นเพราะว่าเรื่องไม่ให้แบบว่า
น้องน้องเปิดตัวหรือเปล่าไม่ให้ยุ่งกับคนนั้นหรือเปล่า

เรื่องของเรื่องคือไม่อยากที่จะให้คนอื่นตีความเป็นแบบนั้น

ไปสเปรมลูกกระทิงกระทึงขวิดมาบ้างหรือเปล่า
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีกระทิงปิดแล้ว

ส่วนคนที่มองว่า
ก้าวเนี่ยไม่ป้อนงานให้ตนนั้นน่ะ

เฟิร์นอะโอเค โป๊ะแตกคืนนี้ยังไง

มาครบเลยคุณต้องให้พจน์อานนท์พูดบ้างนะ
เอ้ยเขาพูดเยอะนะแต่ก็พูดไม่รู้เรื่อง

ผมไงเธอ พูดไม่ทันคนอื่นเขาไง เหรอ พจน์อานนท์ก็โอเค พจน์อานนท์โอเค โอเคก็พูดแต่ เดี๋ยวสามทุ่มยี่สิบมาเจอ
กันอีกครั้งหนึ่งกับโป๊ะแตกโป๊ะแตกเรื่องอะไร วันนี้เรื่องอะไรวันนี้เรื่องอะไรโป๊ะแตก

เรื่อง สคริปต์พิมพ์เสร็จหรือยังไฟดับ ฉันเห็นฉันเห็นพวกหล่อนพวกหล่อนจะต้องเริ่มพิมพ์สคริปต์กันใหม่หมดเพราะพิมพ์ ไฟดับเมื่อกี้
พิมพ์อยู่มันไฟดับหมด ให้ใหม่ที่สุดคุณแม่

พรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันสวัสดี